ฉันจะให้คุณสืบสกุลไปร่วมงาน

แล้วมีทองคำโปรยทานมาด้วย
คิดดูงานอลังขนาดไหนเจ้าภาพขึ้นกระเช้าเครน
แล้วโปรยทานเป็นแสนเลยค่ะ
โอ้โห ใบที่ปลิวลงมาเราก็อยากจะได้
แต่ที่เราอยากได้มากกว่าคือสร้อยคอทองคำ

นี่คุณป้าผู้โชคดีครับ
เอามารับสร้อยคอทองคำค่ะ โอ้โห ครับ

เมื่อกี้นะรอรับเหรียญโปรยทาน

นี่คุณผู้ชมคะบรรยากาศในงานบวชค่ะ
ของในตีในตีหรือว่านายชัยพรลิคณจุลเนี่ยนะคะ
เป็นลูกของนายนรงชัยเล็กคณจุลเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างค่ะ

ใช่ถามว่าทำไมเสียแบบว่าใจป่าใจปั้มมาก
ก็เมื่องวดวันที่สิบหกพฤศจิกาที่ผ่านมา

สามล้านหก ล้าน เก้า ใบคุณสืบสกุลคูณสิ

เนี่ยจัดงานบุญงานใหญ่แบบนี้เนี่ยนะ แล้ว ใช่ เยอะ มากอะคุณคิดดู สิแล้วเขาก็เนี่ยโปรยทานนะ ถูกห้า สิบสี่ล้านเลยเหรอโ อ้โห สุดยอดอืม
งค์ร้อยแบงค์ยี่สิบแสนนึงแล้วมีสร้อยคอทองคำ

ตอนที่แห่หน้าเข้าโบสถ์ที่วัดท่าสาราที่ลบบุรีเนี่ยนะคะ
ขบวนแห่นาคนะโปรยเป็นแบบ
หาบเหรียญโปรยทานอันนี้เป็นแบงค์โปรยทานใช่ไหมสี่หาบ
แล้วก็นำนาคแห่วนรอบโบสถ์ครบสามรอบ

แล้วไปโปรยทานสูงกว่าจากสิบเมตรลงมาแบบนี้ค่ะ
คนก็เบียดเสียดกันแย่งกันแบบสุดฤทธิ์เลยนะ

อยู่ด้านนอกก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมารวมตัวข้างในเนี่ยกำแพงโบสถ์พังแน่

แต่ก็แย่งเงินโปรยทานกันสุดฤทธิ์เหมือนกัน
บางคนก็ได้ได้เงินโปรยทานบางคนก็ได้แผลกลับไปค่ะ
แต่เนี่ยคนที่สมหวังเลยนะคือโอ้โหสร้อยคอทองคำนะคุณผู้ชม
เส้นเลยนะ โชคดีจริงฮะไปงานบุญแล้วก็ได้ได้เลยนะได้โชค ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เขาบอกว่า
ที่เหลือนะเอาใครได้รับรางวัลมาติดต่อรับจากเจ้าภาพ